เรื่องของหมาชื่อว่าเจ้าเจอนี่ครับ
เจ้าของเขาเป็นผู้บริหารบริษัทออร์แกไนท์
รวมทั้งกลุ่มคนรักหมาที่ชื่อว่ากลุ่มหมาเจอนี่แหละ
เข้าไปแจ้งความไปร้องต่อสาร
เพื่อเอาผิดกับโรงพยาบาลสัตว์ที่ผ่าตัดจนหมาเขาตายนะครับ
นางสาววัฒิสนาเดือนดาวนะฮะ
รมการผู้จัดการบริษัทออร์แกไนท์แห่งหนึ่ง
พร้อมกับกลุ่มหมาเจอและเพื่อน

เรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทจากโรงพยาบาลสัตว์เอกชน
แล้วก็สัตวแพทย์เจ้าของไข้

เป็นหมาพันธุ์ลาบราดอร์เรทีฟเวอร์

ปอดสามเซนก็ผ่าตัด

แต่ว่าไปเกิดข้อผิดพลาดที่เกิดจาก
ความไม่เชี่ยวชาญของแพทย์แล้วก็ประมาท
ทำให้เจอนี่นั้นต้องตายคาเตียงผ่าตัดครับ

ไม่ได้มีค่าพอสำหรับชีวิตของเจอนี่

แต่มันเป็นตัวเลขที่ดิฉันรู้สึกว่า
ใน ในหัวใจของเรา
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า

ที่จะทำให้สังคมหันมาตระหนักว่า

ไม่ใช่แค่หวังแต่ผลประโยชน์

คืนเงินค่าผ่าตัดมาให้หนึ่งแสนแล้วก็ตาม

เพราะว่าถ้ารู้ว่าการรักษามันซับซ้อน

แต่หมอไม่บอกข้อมูลอะไรเลย

จนเจ้าเจอนี่นั้นก็ตายคาเตียงไปนะครับ